สีสันข่าวเช้าไทยรัฐสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเวลานี้แหละครับหลังครบทรงชาตินะครับสนุกสนานครับผม
คุณผู้ชมเห็นรถตำรวจนะครับปกติจะไฟไซเลนนะครับ
หมุนแล้วก็ไปตรวจตามจุดต่างๆทั่วพื้นที่ที่เขาควบคุมครับผม
เขาดูแลแบบนั้นนะครับแต่ว่าที่จังหวัดสระบุรีครับ
นึกว่ารถกับข้าวไปติดตามกันเลยกัน ไปติดตามกันได้เลยครับ
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าวกับข้าว อ้าว

เรื่องการจอดรถแบบใหม่ของสภ.เมืองสระบุรี
งานนี้ตำรวจเปลี่ยนแนวครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อเข้าถึงประชาชนเต็มที่
แหม อย่างนี้แหละครับ
เขาเรียกว่าการจัดระเบียบจราจร

ขอนั่งเล่นกับเพื่อนๆก่อนนะครับ

สนุกเลยพวกเราสนุกมากสนุกจริง
นั่งดีๆหน่อยนั่งดีๆหน่อยน้องหมาทั้งหลาย
นี่มันที่ออกกำลังกายของชาวบ้านเขา

ตกจนได้บอกไม่เชื่อ
ดีใจเอ้ยดีใจจัง
วันนี้จะได้กินต้มไก่แล้วครับ
เพราะไก่นอนรออยู่บนหม้อแบบนี้
แหมแหมแหมแหมระดับไก่อย่างฉันไม่ได้กินง่ายๆหรอก
นี่เขาแกล้งตายหรือเรียกว่าไก่ลอยน้ำจ้า
นั่นมันหัวอะไรกันแน่ลอยมาบนท้องฟ้าโอ้ยขนหัวลุก
น่ากลัวหลอนแต่เช้าอีกแล้วครับไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดนั้นไม่ใช่
นั่นคือว่าวครับคุณผู้ชม
คนทำช่างคิดได้ ถ้าผมอยู่คนเดียว วิ่งป่าราบแน่นอนครับ
ขึ้นชื่อว่าแมว หนึ่งในเรื่องการฝึกคือความเป็นแมวแบบสมบูรณ์ก็คือการจับหนู
ฝึกกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง ข้ามโต๊ะกระโจนไปตามโต๊ะนั่นแหละครับ สุดยอด
อ้าวอ้าวอ้าวพร้อม พร้อมกระโดด กระโดดได้เลย ไป

แหมเจ็บไหมครับน้องเหมียวไปฝึกมาใหม่กระโดดอย่างนี้
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
รับทราบด้วยโปรดสติดตามตอนต่อไป